ที่จะพาไปดูเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุนัขเหมือนกัน
แต่ว่ากรณีนี้เป็นสุนัขที่ไปทำร้ายคนที่เข้ามาในบ้านนะคะ
คือมีคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยเขาเอารถเข็นหมูปิ้งเนี่ยมาฝากไว้ที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ

เป็นจังหวะเดียวกันกับเจ้าสุนัขพิษบูที่อยู่ในบ้าน
กระโดดขย่ำหญิงคนนี้วัยหกสิบแปดปี
ขณะที่เข้ามาเอารถเข็นก็บาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำปางอะค่ะ
หลังได้รับแจ้งเหตุนะคะสุนัขพันธ์พิษบูไปกัดชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ
บริเวณหน้าร้านขายของชำที่ถนนเจริญประเทศในตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองลำปาง
หน่วยกู้ภัยสว่างนครลำปางก็รีบเข้าไปให้การช่วยเหลือนะคะ
ไปพบกับนางศรีคำขัดกันทะอายุหกสิบแปดปี
บาดเจ็บนะถูกสุนัขกัดเข้าที่หน้าผากแผลในยาวประมาณสิบเซนติเมตร
บาดแผลริมฝีปากอีกยาวประมาณสามเซนติเมตร
ที่ศีรษะด้วยมีเลือดไหลออกมาเต็มใบหน้าเลยค่ะ
หน่วยกู้ภัยเขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ลำปางค่ะ
ของฝากไว้นี่อ๋อ

นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านนายขวัญชัยขันทิกุลอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
ซื้อมาให้เขาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กเลยราคาหกพันบาท
จนตอนนี้เจ้าไทเกอร์อายุสองปีกว่าแล้วนะคะ
ถามว่าเราเลี้ยงไทเกอร์ยังไงก็ปล่อยบ้างล่ามบ้าง
แต่ก็คือจะอยู่ที่หลังบ้านนะคะอยู่ในบ้านตลอดไม่ได้ปล่อยไปเพ่นพ่าน
และที่ผ่านมาก็พาไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้ามาตลอด
ไทเกอร์นะไม่เคยไปกัดใครเลยครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยจริง

สักพักหนึ่งค่ะได้ยินเสียงคนตะโกนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาก็เลยรีบวิ่งลงมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เห็นโอ้โหเจ้าไทเกอร์เนี่ยกำลังขย่ำนางศรีคำอยู่เลย
ซึ่งณจังหวะนั้นเนี่ยภรรยาของเขาเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือนะ
คือพยายามดึงโซ่ที่ล่ามเจ้าไทเกอร์อยู่ดึง

มันพ้นออกมาแบบหยุดกัดนางศรีคำได้สำเร็จ
แล้วก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนี่แหละค่ะ
ตัวนี้เลยเนี่ยนะคะเจ้าตัวต้นเหตุที่อยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ยนะคะ
นายขวัญชัยยังเล่าต่ออีกนะบอกว่านางศรีคำเนี่ย
เป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งไก่ปิ้งอยู่ริมเขื่อนยาง

เขาก็จะนำรถเข็นมาฝากไว้ที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
และช่วงเช้าก็จะมาเข็นรถเนี่ยออกไปขายของ
แล้วก็ทำแบบนี้มานานทำแบบนี้มาเป็นประจำ
ที่สำคัญเจ้าไทเกอร์ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะกับผู้บาดเจ็บ
เคยให้อาหารกันเป็นประจำก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ว่าทำไมสุนัขถึงไปกัดเพราะอะไร
อาจจะหวงของหรือเปล่าหรืออาจจะได้กลิ่นจากสุนัขตัวอื่นหรือเปล่า
ที่ผู้บาดเจ็บไปเล่นหรือว่าไปจับสุนัขที่บ้านของตัวเองมา
พอได้กลิ่นก็อาจจะไม่พอใจก็เลยมาก่อเหตุนะคะ

คงจะไม่ปล่อยเจ้าไทเกอร์เป็นอิสระอีกแล้ว
จากเกรงว่าเดี๋ยวจะไปกัดคนอื่นอีก
อาจจะเป็นสัญชาตยานของเขาด้วยหรือเปล่าเนาะ

จริงเจ้าของก็ถือว่าก็ล่ามไทเกอร์อยู่ในบ้านนะ
หรือว่าต่อให้ปล่อยก็คือปล่อยอยู่ในบริเวณบ้าน

กันบางทีมันก็ไว้ใจไม่ได้ค่ะ

ต่อให้เรารู้สึกว่าคุ้นเคยก็ต้องระมัดระวังตัวด้วย
เพราะบางทีเกิดเคลื่อนไหวเร็วหรือว่าเคลื่อนไหวผิดจังหวะ
มันตกใจอะมันก็เข้าทำร้ายได้อีกเหมือนกัน ค่ะ